นี้นะคะน้องเนคนรุพลค่ะต้องบอกว่าโอ้โหตอนนี้ปังไม่ไหวจริง
เพราะว่าล่าสุดนะคะซิงเกิ้ลใหม่ปล่อยมาแล้วค่ะชื่อเพลงศึกวันดวนเล่า
เรื่องผลกระทบจากโควิดนะคะสามปีที่ผ่านมาค่ะ
เน็กเนี่ยบอกกับเราเลยนะครับว่าพี่ครับร้านอาหารที่ผมตั้งใจเปิดเนี่ยตอนนี้ต้องปิดแล้วแหละ
ค่ะโควิดคือแล้วอีกเรื่องหนึ่งบ้านบ้านก็ยังไม่เสร็จด้วยนะคะ
อ่าก็เลยตัดใจทิ้งไปเลยนะคะที่สำคัญค่ะเรื่องหนึ่งที่สะเตือนใจเน็กมากก็คือว่า
ได้ขายวัวนะคะที่ตั้งใจซื้อให้พ่อไปเลี้ยงอีกสองตัวค่ะ
รับว่ารู้สึกเสียดายมากแต่ต้องยอมตัดใจจริง
ไปฟังเสียงหน่อยค่ะ ค่ะ

เราเพิ่งเริ่มต้นได้ประมาณสักสองปีกับการทำร้านอาหาร
ซึ่งผมก็พยายามปรับตัวเข้ากับเข้ากับสถานการณ์แล้วนะ

จำได้ว่าแบบซื้อวัวให้พ่อตัวแรกเมื่อไหร่
ก็ไม่เคยขายก็เลี้ยงเก็บเล็กผสมน้อยมาตลอด

การใช้ชีวิตหลังจากนี้เราต้องระมัดระวังให้มากขึ้นครับผม
ก็เป็นเสาหลักของบ้านนะนะเข้าใจตรงนี้เลย